ดูเรื่องนี้กันหน่อยครับมือปราบส้มเปรี้ยวครับ
คือขายของไม่ตรงปกต้องระวัง
ล่าสุดตำรวจบางขุนเทียนเขาไม่ปล่อยผ่านนะพี่มิ้วคุณผู้ชม
คือรถคันนี้ขึ้นป้ายเห็นไหมฮะป้ายข้างบน
ส้มหวานไร้เมล็ด โลละสามสิบห้า สามโลร้อย ค่ะ
ปรากฏว่ามีลูกค้าไปซื้อซื้อไปเสร็จปั๊บ
เดี๋ยวนะมันไม่ได้หวานเหมือนป้ายแล้วมันก็มีเม็ด
อ้าวไม่ตรงปกนี่นะ คือตรงกันข้ามกันเลย
กลายเป็นส้มเปรี้ยวมีเม็ดฮะที่ซื้อไป
ไหนบอกว่าส้มหวานไม่มีเม็ดไงก็เลยแจ้งเรื่องนี้ไปที่ตำรวจครับ
แล้วสายตรวจก็ไปล้อมรถเลยนี่เขามานี่คือไม่ได้ว่าจะมาซื้อมาอุดหนุนนะ
มาถามหาว่าแม่ค้าพ่อค้าคือคนไหนยังไงกันเนี่ย
ล่าสุดครับเพจ เฟซบุ๊ก ของสนบางขุนเทียนครับ
ก็โพสต์ภาพและข้อความ บอกว่าบริเวณตลาดปากซอยวัดไซ
ถนนเอกชัยกรุงเทพอะครับนี่นะฮะมีชาวบ้านแจ้งมา
บอกไปซื้อส้มแล้วมันได้ไม่ตรงปกเลยคุณตำรวจไปดูหน่อยสิ
มันทั้งเปรี้ยวแล้วมันก็มีเม็ดอีกแล้วมาขึ้นป้ายแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ส่าห์หลงเชื่อแล้วก็ซื้อไปแล้วด้วยนะครับ
ข้อความโพสต์บอกว่าเนี่ยฮะประชาชนอุ่นใจตำรวจไทยทำได้อยู่แล้ว
อ่าถ้าตำรวจน้ำดีก็ต้องชื่นชมส้มไม่ตรงปกครับ
แฮชแท็กข้างล่างยินดีรับใช้ประชาชนครับ
บายมือปราบส้มเปรี้ยว
ชาวเน็ตเข้ามาแซวฮะบอกเดี๋ยวก่อนนะนี่เอาฮาปะเนี่ย
คนนึกว่าเป็นเรื่องขำเล่น
นึกว่าทำคอนเทนต์ที่ไหนได้ทำจริงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด กุมภาครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
เขาแจ้งมาตอนประมาณสิบโมงสิบเจ็ดอะ
แล้วพอรับแจ้งมาปั๊บสิบโมงยี่สิบเอ็ดไปเลยนะฮะ

แต่หลายคนก็สงสัยนะน้องคิงว่าเอาจริงส้มอะ

มันจะมีแบบว่าไม่เปรี้ยวเลยเหรอหรือยังไง
หรือแบบไม่แน่ใจ
คือคนซื้ออาจจะรู้สึกคาใจตรงที่ว่าถ้ามันจะเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย
อย่าขึ้นป้ายใหญ่ขนาดนี้สิว่าเนี่ยส้มหวาน

ต้องถามคุณแม่เพราะคุณแม่เป็นคนเลือกส้มเก่งมากนะครับ

นอกจากดูตรงนี้แล้วไปดูหน่อยได้ไหมตอนนี้บางร้านที่เป็นรถเร่เนี่ย
เขาไปจอดแช่จุดห้ามจอดและทำให้รถติดด้วย
ไปจับตรงนั้นกวดขันตรงนั้นด้วยได้ไหม
บางคนบอกอ้าวคุณตำรวจสแตนบายรอนะเดี๋ยวหน้าทุเรียนกำลังจะมาแล้ว
อาจจะมีทุเรียนไม่ตรงปกอีกหรือเปล่า
หวานมันแน่ไปซื้อแล้วสรุปปรากฏว่าอ้าวยังไม่ทันได้สุกกินยังไม่ได้
เอาของปลอมมาย้อมแมวอาจจะมีหรือไม่
เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังครับขายของต้องให้ตรงปกนะ
คนที่เห็นเรื่องนี้ก็เลยบอกว่านอกจากจะส้มเปรี้ยวแล้ว
ดูเรื่องของการจอดรถของรถคันนี้แหละรถคันนี้เลย
ว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎจราจรหรือเปล่านะคะ